ส่วนอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกที่ทุกเวลานะ
ในบ้านก็เกิดขึ้นได้อย่างแก๊สหุงต้มที่เราใช้
วันดีคืนดีมันอาจจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้ไม่รู้
กรณีนี้เนี่ย จริงค่ะมันใกล้ตัวเรามากนะคุณผู้ชม เหตุน่ากลัวมาก
เพราะว่าผู้ชายเจ้าของบ้านนะคะอายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว
เข้าบ้านจะทำครัวนี่แหละเปิดแก๊สปรากฏว่ามันระเบิดใส่คุณผู้ชม
บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะตำรวจสพนสาหร่ายพร้อมกับ
กู้ภัยมูลนิธิสว่างวิชาธรรมสถานค่ะรีบมาตรวจสอบเหตุแก๊สหุงต้มระเบิด
ผู้บาดเจ็บก็มีด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ห้าตำบลคลองม่วง
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักตากอากาศสองชั้น
อยู่ในพื้นที่ที่มีสวนผลไม้พื้นที่กว่าสามสิบไร่เนี่ยค่ะ
แล้วคนบาดเจ็บนี่นะก็คือนายตุลินทรเอื้อวิทยาอายุเจ็ดสิบสองปี
นอนบาดเจ็บอยู่ที่พื้นข้างกำแพงบ้านนะคะ เลือดไหลโชคเลยนะฮะ
เขาบอกว่าโชคดีนะที่มีคนมาพบมาเจอทันมาช่วยได้ทัน
งั้นนะถ้านอนบาดเจ็บอยู่ตรงนี้อีกนานนะ
อาจจะเสียชีวิตได้ ครับ ไม่ทันการ ค่ะเขาบอกว่านอกจากนอนบาดเจ็บอยู่ที่พื้นข้างกำแพงนะ
ขาอีกข้างเนี่ยอยู่ใต้รถตู้ด้วยนะคะอย่างที่เห็นไปทะเบียนฮอนกฮูกฮอนกฮูก
ห้าห้าห้าหก กรุงเทพมหานครสภาพเนี่ยถูกไฟลวกเกือบทั้งร่างกาย
หน่วยกู้ภัยก็รีบช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาลปากช่องนานานะคะจากการที่เจ้าหน้าที่สำรวจบริเวณชั้นล่างเนี่ย
พบว่ากำแพงคอนกรีตที่กั้นระหว่างห้องครัวและห้องเก็บของพังกระจายค่ะ ในห้องเก็บของยังพบถังแก๊สหุงต้มขนาดสิบห้า
กิโลกรัม นะคะที่ไม่มีแก๊สอยู่แล้วเนี่ยตกอยู่ด้วยหนึ่งถัง ครับ อืม
ส่วนคนงานที่มาพบเห็นเหตุการณ์ก็คือนายสำรวจหัสนัยอายุห้าสิบเอ็ดปี
คนงานคนนี้บอกโอ้ถ้าผมมาไม่ทันนะ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ของบ้านอาจจะเสียชีวิตด้วยซ้ำนะ ใช่ซึ่งเขาบอกนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ
เจ้าของบ้านผู้บาดเจ็บเนี่ยคือนายตุลินทรเนี่ยปกติทำงานที่กรุงเทพนะ
ครับนานนานจะกลับมาบ้านที่ปากช่อง ก่อนเกิดเหตุเขาเรียกตัวเนี่ย
ไปทำอาหารนะคะ ไปทำบุญที่วัด ใช่ เตรียมตัวทำอาหารนะ
คือเขาเพิ่งกลับมาที่บ้านที่ปากช่องวันที่สิบสองพฤศจิกายนนี่เองคุณ
แล้วก็จะไปทำบุญกัน นะครับ เออ ที่วัดใช่ แล้วพอเตรียมตัวทำอาหารกันไป
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นเลยค่ะคุณสำรวจที่เป็นคนงานนี่นะ
พักอยู่ท้ายไร่ได้ยินเสียงแบบนั้นก็เลยรีบมาดู
มาถึงเห็นไฟในห้องครัวลุกไหม้กระหน่ำโหมเลยนะคะครับ
ก็เลยรีบนำเอาถังแก๊สออกมาจากนั้นก็เดินหานายจ้างเดินหาผู้บาดเจ็บนี่แหละค่ะ
แล้วก็มาพบว่านอนจมกองเลือดอยู่ข้างรถตู้ ครับ
บาดเจ็บสาหัสเลยค่ะตอนนั้นอะ คือเขาบอกว่าตอนที่ผู้บาดเจ็บเนี่ย
โดนไอ้ถังแก๊สมันระเบิดใส่นะคุณตัวเนี่ยกระเด็นลอยเหมือนลอยข้ามรถน่ะ
มันมันไกลและสูงมาก ค่ะ คือเห็นรถที่จอดอยู่ไหม
คือเขาลอยกระเด็นข้ามรถ เออมาอีกฝั่งหนึ่งอะนะฮะ จากฝั่งหนึ่งมาฝั่ง
ทำให้ตัวคนงานเนี่ยมองหาในห้องไม่เจอ เอ๊ะผู้บาดเจ็บไปไหน ค่ะ อยู่ไหน
เออนะครับแต่ว่าตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยลอยข้ามรถมาแล้วก็เลยมาอยู่ข้างรถตรงนี้เนี่ยจุดนี้
ยังเห็นคราบเลือดอยู่เลยเนี่ยนะคุณผู้ชมทางผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบแจ้งตำรวจและกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็คาดว่าน่าจะเกิดจากแก๊สรั่วในห้องครัวนี่แหละเมื่อผู้บาดเจ็บเปิดสวิตช์ไฟฟ้า ก็เลยเกิดประกายไฟ
ครับ จากนั้นก็เลยทำให้แก๊สระเบิดขึ้นมา อือฮึ
ซึ่งทางตำรวจจากศูนย์พิสูจน์หลักฐานสามนครราชสีมาจะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง

ตอนนี้สภาพร่างกายเนี่ยนะคะถูก
ไฟลวกเกินกว่าร้อยละหกสิบแพทย์ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
แล้วเดี๋ยวจะนำตัวส่งต่อไปรักษา
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาด้วย ครับ